เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ทุกวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันเต่าโลกค่ะชวนคุณผู้ชมตระหนักถึงความสำคัญของเต่ากันหน่อยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ขยะในท้องทะเลทั้งจากฝีมือมนุษย์จากการนำไปทิ้งต่างๆทำให้ชีวิตของเต่ากว่า หนึ่งพัน ตัวในแต่ละปีนั้นต้องจบชีวิตลง แมงกะพรุนปกติคืออาหารสุดโปรดของเต่าทะเลนะคะ แต่ว่ากับ
กลายเป็นว่าในปัจจุบันนี้ถุงพลาสติกค่ะ เป็นสิ่งที่เต่านั้นบริโภคมากกว่าด้วยซ้ำเนื่องจากว่าถุงพลาสติกมีรูปร่างเหมือนแมงกะพรุนนะคะ รวมถึงเศษอวนต่างๆที่ใช้ในการจับปลาก็กลายเป็นว่าเหมือนกับสาหร่ายทำให้เต่าทะเลเหล่านั้นกินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว และนี่ก็กลายเป็นหาของเป็นปัญหาของขยะในทะเลที่มนุษย์อาจจะมองไม่เห็น
รวมไปถึงเต่าเองก็มองไม่เห็นเหมือนกัน แต่ความหลากหลายของสายพันธุ์เต่าที่ถูกคุกคามในปัจจุบันนี้นะคะ อย่างเช่นเต่าทะเลเองก็มีการเผชิญกับปัญหาเรื่องของขยะพลาสติกที่มีปริมาณสูงขึ้นในท้องทะเล จนทำให้ชีวิตของพวกมันนั้นจบลงไปอย่างง่ายดาย
หรือแม้แต่พวกมันอาจจะมีอายุที่มากกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ว่าปัญหาเรื่องของขยะต่างๆ ก็ทำให้ชีวิตนั้นสั้นมากยิ่งขึ้น
นั่นคือเหตุผลที่ทำให้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมของทุกปี ถูกกำหนดให้เป็นวันเต่าโลกนะคะ
เพื่อให้ผู้คนทั่วโลกได้ตระหนักเห็นความสำคัญในการปกป้องอนุรักษ์คุ้มครองเต่าทะเลทุกสายพันธุ์ทั่วโลก
เต่ามีโอกาสตาย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หากกินพลาสติกเพียงหนึ่งชิ้น
แต่ถ้าเกิดว่าเต่ากินพลาสติก สิบสี่ ชิ้นในลำไส้ ก็จะมีโอกาสตายมากถึง สี่สิบ
ขยะพลาสติกที่มีการไหลลงทะเลในแต่ละปีนั้นมีมากกว่าแสนตันนะคะ
ซึ่งขยะส่วนใหญ่ก็จะมาจากทั้งบนบกไหนจะเป็นขวดน้ำแก้วกาแฟถุงพลาสติกก้นบุหรี่
รวมถึงภาชนะบรรจุอาหารต่างๆ ซึ่งสิ่งที่เราควรจะทำแล้วก็เริ่มปฏิบัติมากที่สุด
คือการลดการใช้ขยะพลาสติกให้มากขึ้น มีการเดินตามแนวชายหาดเพื่อที่จะเก็บขยะต่างๆ
ไปทิ้งลงถังขยะให้ถูกต้อง รวมถึงมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะคะ
เพื่อให้ช่วยกันอนุรักษ์เต่าทะเล แล้วก็สัตว์อื่นๆในท้องทะเลอีกด้วยค่ะ